เพจแม่ทัพลิงวีสองเอามาโพสต์ไว้นะคะอันนี้ต้องก้มอ่านเดี๋ยวคุณผู้ชมงง
ปกติผีต้องกลัวพระค่ะผีต้องหนีเมื่อเห็นพระ

ตาแล้วพูดออกมาเป็นคำซ้ำๆจับใจความไม่ได้ส่วนพระอีกรูปที่อยู่ขวามือสั่นไปทั้งตัวนะคะทำท่าเหมือนจะร้องไห้อยู่ตลอดเวลานี่ค่ะ แล้วมีอีกกลุ่มนึงเป็นผู้ชายแต่งตัวเหมือนหมอผีร่างทรงบางคนแต่งตัวเลียนแบบพระบางคนแต่งตัวเป็นฤาษี ถือดาบไม้แล้วจี้ไปที่หัว

จริงให้คนที่ไม่ใช่พระมาไล่ผีที่เข้าสิงพระ